เดี๋ยวเราดูกรทมกันหน่อยไหมฮะ ค่ะคะแนนจาก
คะแนนในเขตกรทมต่างนะครับ
นี่ผมลงเขตนี้ลงคะแนน
พลังประชารัฐคือคุณกรณิตไงครับ ครับ อืม
แล้วคุณกรณิตย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย ใช่
ฐานคุณกรณิตอยู่ในคลองเตย ครับ แล้วนี่จริงเติบโตมาจากสก. โอ้นี่
จะมีสิทธิ์เพราะว่าคุณเอิร์ธ ลูกคุณ อ่า ลูกท่านอัศวินขวัญเมืองเนี่ย คุณเอิร์ธพงศกร ครับ ครับ
แล้วก็ สนับสนุนคุณเอิร์ธด้วย แต่ในเขตวัฒนาเนี่ยอืม
ก้าวไกลมาแรงเนี่ยก็ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่านี่คือฐานประชาธิปัตย์อีกฐานหนึ่งนะ อื
วัฒนานี่คือคนสุขุมวิทเก่าอะ นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์มาตกมาขนาดนี้ก็เขาก็ต้องพิจารณาตัวเอง
หรือว่าคะแนนนี้คะแนนก้าวไกลเป็นคะแนนประชาธิปัตย์ได้ไหม
เป็นไปได้ว่า คะแนนคือ คือคนที่ ข้ามห้วยอะที่เราคุยกัน ว่า ที่ผมไปเจออย่างเงี้ย เป็นไปได้ ครับ อืม ครับ
เคยเลือกพลังประชารัฐเคยเลือกประชาธิปัตย์เนี่ย มาละเปลี่ยน
คือยุคเปลี่ยนเหมือนพลังธรรมเหมือนประชากรไทยเหมือนไทยรักไทยในยุคหนึ่งที่กวาดกรุงเทพ
คือจริงๆผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าก้าวไกลเนี่ยไม่ได้เป็นพรรคของคนชั้นกลางใหม่
แต่ยังมีคนชั้นกลางเก่าส่วนหนึ่งที่เทิร์นมาเลือกด้วย
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูนะฮะคนชั้นกลางในรุ่นเก่ากับคนชั้นกลางรุ่นใหม่เนี่ย
แก่นแกนความคิดเขาเนี่ยแบบเดียวกันนะ อืม
ทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ คนชั้นกลางในยุคนั้นเนี่ยซึ่งสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ในเวลาต่อมาเนี่ย
เขาต้องการการปฏิรูปตั้งคำถามต่อนักการเมืองคอร์รัปชัน
มองประเด็นปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ วิกฤตต้มยำกุ้ง
แต่พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยประเด็นเหล่านี้ก้าวไกลก็ต้องการปฏิรูป
แต่เขาปฏิรูปในอีกประเด็นข้อถกแถลงหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแก่นการความคิดมันเหมือนกันดังนั้นวันนี้พอบริบทมันเปลี่ยน
ปัจจัยมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็เลยมีคนชั้นกลางเก่าบางส่วนที่เทิร์นมา
สนับสนุนนะครับอย่างที่คุณสมบัติบอกว่าเสียงมาจากประชาธิปัตย์ไหม

ก่อนหน้านี้ผมวิเคราะห์ไว้ว่าหลายคนกังวลว่าก้าวไกลจะไปตัดกับเพื่อไทย
เอาละมันก็ในบางพื้นที่แต่ว่าก้าวไกลจะดูดเสียงได้มากคือดูดเสียงจากประชาธิปัตย์
แล้ววันนี้เราก็เห็นอย่างนั้นเพราะว่าท้ายสุดแล้วมันกลายเป็นว่าคนชั้นกลางเดิมมาสนับสนุนด้วย
แล้วปัจจัยแห่งความสำเร็จของก้าวไกลตรงนี้ มันเติบโตมาพร้อมกับการเติบโตของยุคสมัย
รวมไปถึงปัจจัยเฉพาะหน้านะครับเช่นความไม่ชัดเจนนะครับซึ่งทั้งสองท่านได้พูดกันเมื่อสักครู่
ว่าทั้งเรื่องตัวแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยด้วย
นะทั้งเรื่องจุดยืนทางการเมืองของเพื่อไทย
ในสนามเลือกตั้งต่างๆนะฮะว่าจะเป็นยังไง
เรื่องการดีเบตอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าหัวหน้าพักเก้าไกลเขาก็ทำได้ดี
นะแล้วก็มีความโดดเด่นที่ทางแคนดิเดตของเพื่อไทยขาดพื้นที่ตรงนี้ไป
ไปดูเขต ปราศัยวันสุดท้ายก้าว ไกลก็กินหมดฮะ ใช่ ปราศัยวันสุดท้ายอีกนะครับ
แล้วรวมไปถึงการทวิตของคุณทักษิณก็อาจจะมีผล
คิดว่าประชาธิปัตย์เองก็โดนผลกระทบเพราะว่ารวมไทยสร้างชาติแย่งแย่งฐานไปหมด ใช่
กลไกทางการเมืองของประชาธิปัตย์เนี่ยล่มสลาย ครับใช่

แต่อันดับหนึ่งก็ยังโอ้ทิ้งห่างอยู่
ทิ้งห่างประมาณหมื่นสี่อะค่ะ

เขตสิบคะแนนยังยังไม่มายังรวมมาได้ไม่ไม่ไม่
จริงแล้วเขตที่เราอยากดูกันไม่ว่าจะเป็นดอนเมืองสายไหม
หรือว่าจะเป็นเขตลาดกระบังอะไรตอนนี้ยังยังรวมกันอยู่

ค่อย ดูเขตสิบสองหน่อยดีไหมคะสายไหมสายไหม

เป็นสายใหม่ที่ไม่คนละเขตกับเขตสิบเอ็ด
สายใหม่ที่ว่ามีคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ ใช่

อันนี้เขตสิบสองนะฮะ อันนี้ก็จะมีจาก

หกสองเนี่ยสามอันดับแรกจะเป็นเพื่อไทย
พลังประชารัฐแล้วก็อนาคตใหม่

เขตที่ถูกกกตหั่นเค้กเป็นชิ้นเล็ก ๆนะฮะ ใช่ คือหั่นแล้วด้วย
ใช้คำว่าหั่นแล้วด้วยผมว่าผมว่า ถ้าใครหั่นเค้กแล้ว
แล้วทำให้พลังประชารัฐไม่กลับมาเนี่ย ต้องให้รางวัลนะ ครับ
แม่ผม หายไปเลย เชฟ ฝีมือทองคำเชฟมีดทองคำ
เดี๋ยวผมขอไล่ดูเขตสิบสามแล้วไปเขตสิบสี่นะ
เพราะพูดตรงว่านี่เป็นเขตดาราเลยนะทั้งเขตสิบสามและเขตสิบสี่
ใช่ค่ะ เขตสิบสามเนี่ย มีคุณอ๋อม แล้วอ๋อม คุณอ๋อม
มีคุณอี้แทนคุณของประชาธิปัตย์นะ มีคุณภักดี หารคุณอี้ตกเวทีไป วันก่อน
สกเขตนี้ของก้าวไกล แล้วนี่ก้าวไกลได้สอสอด้วย

เพราะว่านับไปหกสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว อย่างนี้ไม่ทันละ

นับไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ยังยังมีโอกาสนะ เพราะห่างกันแค่ประมาณสัก สี่พัน กว่าคะแนนเอง
อันดับหนึ่งกับสองเนี่ยยังยังทิ้งห่างไม่เท่าไหร่
แต่เพื่อไทยนี่คือห่างเลยนะคะ

เขตนี้รู้สึกก่อนหน้านี้ก็ของพลังประชารัฐเหมือนกัน

เขตไหนน่าสนใจอีกบ้างคะอาจารย์

โหนี่แชมป์เก่าเลยนะ
นับไปเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ

เขตคุณวันล่ะฮะ ลองดูไหมครับ

ตัวเลขมาหรือยังคะเขตสิบหกคุณจิรายุ

คุณรัชนกที่ว่าขี่จักรยานหาเสียง
แล้วตรงนี้มันก็สะท้อนภาพไงว่าคนวันนี้

แม้กระทั่งในเขตเทพมหานครหรือเขตต่างจังหวัดด้วย

ครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
จริงแล้วสิ่งที่น่าจับตาอีกอันหนึ่ง
คือบรรดางูเห่าอนาคตใหม่

นั่นน่ะสิฮะ ก็ตกหมดอะ เออ ใช้

คุณจิรายุนี่ก็นี่ก็ยังไม่มานะเดี๋ยวค่อยไล่ไป
เอาดูเลยฮะ เอาขึ้นหน้าจอได้เลยฮะถ้ามีเขตไหน ยี่สิบเจ็ด
นี่ เขต ยี่สิบอ๋อ คุณกายนัชชา อ่าของคุณ กาย ค่ะ
ไม่เป็นไรนี่เขาสอสอเก่าอยู่แล้ว แล้วบทบาทในสภาเขาก็ชัดเจน ก็ทิ้งห่าง
เพิ่งมานั่งข้างๆคุณอี้นั่นแหละวันนั้น ที่เวทีดีเบตไทยรัฐ อ๋อนั่นแหละ ดุเดือดเลยทีเดียวนะคะ
นับไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นี่ นี่ อืม แต่เพื่อไทยก็น่าเสียดายนะน่าเป็น ห่วงนะ
คุณสุรนันท์นี่ คุณสากลม่วงสิริใช่ไหม สากลม่วงสิริ
อืม นี่ก็เป็นสสมานานนะ อืม ใช่แล้วก็มีตระกูลการเมือง
ก็ทางม่วงสิริตกหมดเลยรอบนี้ ใช่ใช่ครับ เออ
ต่อไปครับ มีเขตไหนฮะไหนลองดูหน่อยนี่ แล้วไม่ได้
ยี่สิบสองนี่ คุณฟิล์มรัฐภูมิใช่ไหมเขตเนี้ย สวนหลวง สวนหลวงครับ
ใช่คุณฟิล์มรัฐภูมิจากพลังประชารัฐเขตนี้เนี่ยปีหกสองเป็นของอนาคตใหม่
เป็นของอนาคตใหม่ ที่และทิ้งห่างพลังประชารัฐที่ได้ที่สอง
คือหมื่นคะแนนเลยค่ะ แล้วก็คนนี้คนคนเดิมเป็นงูเห่าด้วย
ไม่ใช่เหรอประเวทสวนหลวงเนี่ยไม่แน่ใจ นะฮะ ใช่ค่ะ คุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย
ลงกับพลังประชารัฐนะ แต่ว่าคะแนนไม่ได้มาในสามลำดับแรก
ไม่ติดนะคะ ไม่ได้ แล้วก็กินคะแนนเพื่อไทยหมด อืมเพื่อไทยรั้งอันดับสามหมดเลย
น่าสนใจตรงที่ว่าประชาธิปัตย์ยังมาอันดับสองนะแต่เพื่อไทยล้างลงไปอันดับสามหมดเลย
เพราะคะแนนคะแนนคะแนนแถวนี้เมื่อก่อนไทยรักไทยได้หมด อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย แปลก คุณ คุณจิรายุห่วงทรัพย์นี่ตั้งแต่ไทยรักไทยไหมฮะ
คุณจีรายุห่วงทรัพย์ ใช่ไหม ประชารัฐไอ้พลังประชา พลังประชาชน พลังประชาชนแล้วก็มาเพื่อไทย
ใช่ไหมฮะเอาดูหน่อยฮะคะแนนมาแล้ว ค่ะ คลองสามวา เขต สิบหกคลองสามวา
คลองสามวา อันนี้เริ่มต้องเริ่มแหวกม่านสีเทากันเข้าไปนะเขตแถวภาคตะวันออกเนี่ย
เอ้า นี่สิบหกเหรอคะ อ๋อเพิ่งเริ่มนับ ตกใจเลย เพิ่งเริ่มนับ มันเป็น เพิ่งเริ่ม นับไม่ได้หรอกคะแนนเพิ่ง มานะฮะ
อ้าวคุณจิรายุถ้าดูอยู่หรือว่าใครเป็นคนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจ
ตกใจดิฉันตกใจแล้วหนึ่ง อ่า อันนี้กกตไปดูหน่อยเห็นไหมผมบอกแล้วเขตแถวเนี้ย
คือมันพื้นที่มันไกลใช่ไหม ม่านสีเทาเหรอคะ มันมีอะไรแปลกๆเยอะทางภาคตะวันออกเนี่ย อืม
รุงเทพตะวันออกเนี่ย กว่าจะมาถึงคงถึงเขตกว่าจะมานับ อะไรกันกว่า จะมารวม โอ้ไกลมาก อืมไกล มาก รถติดละมั้ง
แต่แต่ว่าแต่ละครั้งของการเลือกตั้งเนี่ยเขตคลองสามวาจะเสร็จช้ามากนะ
ใช่เพราะว่ามันจะมีปัญหาตลอด ปัจจัยอะไรคะปัญหาที่ว่า อืมก็เดี๋ยว
เอาไหนเอาน้ำชาน้ำร้อนมาให้คุณสุรนันท์หน่อยไม่รู้อะไรติดคอเนี่ย คอแห้งคอแห้ง เอาเขตเก้านะฮะ
กรุงเทพนะครับบางเขนยกเว้นแขวงท่าแรงจตุจักรเฉพาะแขวงจันเกษม
แขวงเสนานิคมหลักสี่ เฉพาะแขวงตลาดบางเขน นี่ก็ อนุสรณ์ปั้นทองเนี่ยก็สกแล้วก็สส
หลายสมัยตั้งแต่ไทยรักไทย ไม่เคย ตกเลย อืม เพราะว่า ปีหกสองนี่ก็คือของเขาได้
ตั้งแต่ไทยรักไทยเลยเหรอฮะ ตั้งแต่ไทยรักไทยเลยเป็นสกแล้วมาเป็นลงสสไทยรักไทย
จนมาเพื่อไทยก็ก็เป็น แต่ครั้งนี้ ก็ชนะมาตลอด อืม
ก้าวไกล อันดับสองสามรวมกันยังสู้อันดับหนึ่งไม่ได้เลย ใช่
หัดขาดกันขนาดนี้ แต่ ก้าวไกลถ้าจำได้ในโลกออนไลน์คุณสุพนัทนี่
ด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยนะแล้วก็คือเลยกลายเป็นว่าอย่างที่บอกว่า
ก้าวไกลเที่ยวนี้คือกระแสเขามาแรงจริง
แล้วมันไม่ใช่แค่กระแสของคุณทิมที่เป็นหัวหน้าพักอย่างเดียว
ผู้สมัครก็เหมือนกันนี่เป็นหนึ่งในนั้น
คือถ้าถ้าจะบอกว่าก้าวไกลมาแรงหรือว่าได้เยอะ
โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเพราะว่ากระแสของคนรุ่นใหม่
แต่ถ้าไปดูสัดส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ก็ คน รุ่นใหม่ก็ จริงๆ ไม่ได้เยอะ
ก็คนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้อยู่ในจำนวนที่เยอะกว่าเจน
เจนที่โตกว่าเขานะ คือจริงๆแล้วสิบแปดถึงยี่สิบห้าเนี่ย
มันห้าแสนกว่าคนเอง แสดงว่ามีกลุ่มคนที่เป็น ห้าเนี่ย ตัวตัดสินชี้วัดเนี่ยคง
เพราะว่าอันนี้น่าสนใจมากคือพอคะแนนครบเนี่ย
แบ่งตาม กลุ่มอายุเนี่ย ผมเชื่อเลยว่า
ก้าวไกลชนะขาดหมด ทุกกลุ่มอายุ ซึ่งจะจะแปลกมากเลยอืมครับ ใช่
คือจะไปบอกว่าเขาชนะเพราะว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เด็กวัยรุ่นอะไรอย่างนี้
Voter เนี่ยอันนี้ ไม่ใช่เสียงยังไม่ใช่ตัวตัดสิน ตัวตัดสินครั้งนี้คือ Gen X
ซึ่ง Gen X เนี่ยคือตัวตัดสิน หลัก Gen X อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
สี่สิบถึงหกสิบ โดยประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ รุ่นพี่อะค่ะพี่อุ๋ย แสดงว่า
ผมมัน baby boomer แล้ว มาลงก้าวไกลเยอะ ลงก้าวไกลเยอะฮะ
เพราะฉะนั้นจะไปบอกเขาว่าโอ้มีแต่เด็กรุ่นใหม่มีแต่เด็ก
ผมว่าที่อาจารย์พูดถูกก็คือว่า เราเนี่ยอย่างผมทำการเมืองเนี่ย
แล้วก็พี่สมบัติอาจารย์เอง ก็เถอะ ก็อยากเห็นประเทศเปลี่ยนครับ
อยากเห็นประเทศเปลี่ยนแล้วมันก็ มี ได้บ้างไม่ได้บ้างผิดหวังบ้าง
แต่ในที่สุดแล้ววันนี้มันเหมือนว่า ก้าวไกลเนี่ยเป็นหน้าตาของความเปลี่ยนแปลงอะ
อืม เอาไว้ก่อนว่ายังไม่รู้หรอกจะเปลี่ยนยังไงแต่ อยากได้คนใหม่ละ
ไม่เหมือน ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับแปลว่าถึงจุดแล้ว
ถ้าได้เป็นรัฐบาลก็จะต้องแสดงฝีมือแหละในการบริหาร
ไม่มีใครเคยอยู่ในการเมืองมาก่อน

ใช่เขาสามารถทำงานในสภาได้ดีมากนะ

ดังนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังได้ว่า
หากเขามานั่งบริหารทำงานในเชิงบริหารเนี่ย
กระบวนการเรียนรู้และองคาพยพของเขาอะ
จะสามารถพัฒนาวิธีการทำงาน
ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ทำงานในแบบของพรรคการเมืองแบบแบบเดิมที่มีอยู่
เพราะเขาสามารถระดมการมีส่วนร่วมเนี่ย

โอ้โหทำนโยบายสามร้อยนโยบาย

ไม่มีชื่ออยู่ใน คือคือพอ

พรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่คือพรรคราชการประจำนะ
นี่คือปัญหาอุปสรรคความท้าทาย
แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่ผมเดินหาเสียงอยู่เนี่ย
คนเนี่ยไม่ไม่ happy กับรัฐราชการ
ประชาชนจะบอกว่ารัฐราชการจากที่เมื่อก่อนมีอยู่ยุคนึงเนี่ย
จริง ๆ ยุคไทยรักไทยนี่แหละที่ราชการมาบริการ
แล้วมันก็เป็นบริบทตอนนั้นด้วยว่าราชการให้ service
กลายเป็นมาคนคนในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยมีความรู้สึกว่าราชการกลับมาปกครอง คุณคุณสุรนันท์
แล้วก็ตำรวจทหารก็มีปัญหา

เราจะให้ดูความเคลื่อนไหวของพักรวมไทยสร้างชาติ